คุณผู้ชมไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันหน่อยนะคะ

วันนี้ไปปฏิบัติภารกิจเป็นจิตอาสานะคะ

บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยปัญหารุมร้าวเยอะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยแรงน้ำท่วม
ปัญหามันเยอะท่านบอกว่าค่อยแก้กันไป
แต่สิ่งสำคัญคือต้องเคารพกฎหมายไง
กฎหมายที่ว่าต้องเคารพทุกฉบับ
เขาบอกว่านายกบอกว่าอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วนะ

ไม่ใช่เฉพาะบางฉบับนะทุกฉบับ
แล้วกลับมาดูในประเทศไทยบางคนมุ่งแต่ไปแก้กฎหมาย

ทีนี้พอพูดแบบนี้ออกมาเนี่ยนะข่าวก็ยิงกันไป
ชาวเน็ตเขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่า
นายกรัฐมนตรีบอกว่าให้เคารพกฎหมาย
แต่การที่ท่านเข้ามาแบบรัฐประหาร
แล้วฉีกรัฐธรรมนูลเป็นการเคารพกฎหมายไหม
เป็นคำถาม เป็นคำถามกลับมาที่นายก
แต่ว่าฟังเสียงนายกหน่อยนะคะ
ทุกตัวจริงๆ ลองตามดูแล้วกันนะ ของเรามีแต่ว่าจะชวนกันเลิกกฎหมาย หรือชวนกันแก้ให้มากที่สุดเนี่ยผมว่ามันมันไม่รู้มันย้อนทางกันยังไงผมไม่รู้เลย และการแก้ปัญหาอะไรก็ตามต้องใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาไม่ใช่แก้ง่ายๆแก้เร็วๆแล้วจบเลยนะ
ความชื่นชมแล้วจบ แล้วปัญหามันเกิดอีกไหมวันหน้าก็เกิดอีกนั่นแหละ นะเราต้องแก้วิธีการคิดใหม่แล้ว

นะผมเจตนาผมไม่มีอะไรใครทั้งสิ้น

แล้วเสร็จแล้วนั่นก็คือยาพิษสำหรับท่าน

การช่วยคนถ้าช่วยไม่ถูกทาง

จะให้พูดคำหวานอย่างเดียวไม่ใช่ท่านหรอก

ก่อนที่จะมาแก้รัฐธรรมนูญนะคะ

หัวหน้าพักภูมิใจไทยที่ประกาศจะไม่เป็นตัวถ่วง
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูลถือว่าเป็นสปีริตที่ดีงาม
เพราะเมื่อตัดสินใจเป็นพักร่วมรัฐบาลแล้วก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
เพราะฉะนั้นขอให้ฝ่ายค้านเจ็ดพักฝ่ายค้าน
ควรให้อิสระและเคารพการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในการเป็นผู้นำแก้รัฐธรรมนูลเพราะท่านเองเนี่ยก็ไม่ได้สังกัดพรรคการเมือง
ถูกไหมท่านถือว่าเป็นอิสระทีนี้เนี่ยก็ต้องไปโฟกัสกับพักร่วมรัฐบาล
ไม่ใช่ตัวที่ที่ตัวนายกรัฐมนตรีนะคะส่วนอีกหนึ่งคนวันนี้ก็มาออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ
นายสุพศอาวาสโฆษกพรรคประชาชาติ บอกว่าก็ไม่แปลกใจหรอกนะ
พลเอกประยุทธ์ไม่รับทงฝ่ายค้านในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งคำตอบนี้ วันนี้ นายมูฮัมหมัดวันนอมธาหัวหน้าพรรคประชาชาติ
ก็เคยอภิปรายไว้ในการแถลงนโยบายรัฐบาลช่วงหนึ่งบอกว่า
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อพลเอกประยุทธ์กับพวก
แต่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย มันเพื่อคนไทยทุกคนที่มีการจะแก้ไขกันเนี่ยนะคะ
นาวาเอกอนุดิตนาคอนทัพวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ท่านเป็นเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่าก็พูดถึงผลโพลของสวนดุสิตนะ
ที่ให้คะแนนรัฐบาลสอบตกในทุกด้านจากการทำงานครบรอบสามเดือน
บอกว่าอันนี้มันเป็นดัชนีชีวัตรความเชื่อมั่นของรัฐบาลได้เป็นอย่างดี
โดยเฉพาะที่มีคอรมอเศรษฐกิจมาจากหลายพรรค ก็คือไม่มีความเป็นเอกภาพในการทำงานเนี่ยนะคะ
เป็นผลมาจากการออกแบบรัฐธรรมนูลที่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ
ทางเดียวที่พอจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้
นั่นก็คือเปลี่ยนตัวหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
เพราะก็ต้องยอมรับนะคะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่ความหวังใหม่ของคนไทยอีกต่อไปค่ะ